เชียงใหม่กันหน่อยครับ หลายท่านน่าจะรู้จักคูเมืองเชียงใหม่นะฮะขึ้นชื่อโดยเฉพาะต่างชาติจะชอบมาเที่ยวช่วงสงกรานต์

คูเมืองเชียงใหม่มีทั้งเสน่ห์แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ

เพราะมีคนตกลงไปในคูคลองตรงนั้นเนี่ย

ล่าสุดเกิดอีกแล้วดูวงจรปิดนี้ฮะคุณผู้ชมและคุณมิ้นครับ
ดูทันไหมครับถ้าดูไม่ทันให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะ
จะเห็นรถมาด้วยความเร็วแล้วเนี่ยฮะเสียหลักแล้วฉลบไป
พุ่งชนต้นไม้แล้วก็ตกลงไปในคูเมือง
จุดนี้นะฮะคู่เมืองเชียงใหม่ครับคุณผู้ชม
ที่หลายคนจะไปเล่นสงกรานตักน้ำจากตรงนี้ขึ้นมาสาดกันนั่นแหละ
เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งขับมาด้วยความเร็วพุ่งตกลงไปในคูเมือง
แล้วค่อยจมน้ำหายต่อมลงไปครับ
เที่ยงคืนกว่าสี่พฤศจิกายนครับ
จุดนี้คือคูเมืองเชียงใหม่ถนนช่างหล่อในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ
ไปตรวจสอบครับพบว่าต้นไม้ตรงบริเวณริมคูเมืองตรงนี้
โอ้โหมันโดนชนจนล้มอะแล้วมีรถเก๋งสีขาวพลิกคว่ำอยู่ในน้ำนะครับ
นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม
นี่นะจะเห็นนะ อันนี้ชาวบ้านเขาก็ไปมุงดูกันก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกนึกว่ารถเนี่ยพุ่งชนเข้าไปในบ้านคนที่ไหนได้ตกลงไปในคูเมืองนะฮะ
ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมไปเจอตัวผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีเป็นคนนอร์เวย์นะฮะ
ผู้ชายคนนี้หนุ่มต่างชาติคนนี้เป็นคนขับรถครับ ฝรั่งคนดังกล่าวเนี่ยสภาพเนื้อตัวเนี่ยเปียกปอนฮะ
บ็อกเซอร์แค่ตัวเดียวแล้วตกใจนี่คือวินาทีตอนที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันงมหาและช่วยเหลือ
เพราะในรถมีคนติดอยู่อีกหนึ่งคน ฝรั่งชาวนอร์เวย์บอกว่าก่อนเกิดเหตุไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆและขับรถกลับบ้าน
ขับมาด้วยความเร็วพอถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักครับพุ่งตกไปในคูเมืองตรงจุดนี้
ตัวเขาเองพยายามหนีออกจากรถแต่อีกคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ในรถหนีออกมาไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยค้นหางมดำน้ำลงไปครับ ไปเจอร่างผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ สี่สิบ
หมดสติสลบอยู่ในรถ ซึ่งรถเนี่ยจมน้ำอยู่นะฮะ พาร่างขึ้นมาแล้วปั๊มหัวใจรีบส่งต่อโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตครับ ยังไม่หมดฮะฝรั่งคนเดิมครับที่ตกใจใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวนะฮะ
ที่เขาบอกว่าเขาไปปาร์ตี้แล้วขับรถมาด้วยความเร็วบอกอีกว่ายังไม่หมดนะยู
มีคนติดอยู่ในนั้นอีกหนึ่งคนในรถ เนี่ยมีประมาณสามคน เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเอามีอีกเหรอเนี่ยก็เลยเอา ดำน้ำงมลงไปหาอีก ยังมี อีกเหรออุ้ย
ก่อนที่จะนำรถขึ้นมาได้ทั้งคันกู้ซากขึ้นมาได้ค้นหาซ้ำสองดำลงไปอีกครับสองชั่วโมงกว่าไม่เจอใครแล้ว
เป็นไปได้ว่าฝรั่งนอเวย์คนนั้นคงจะตกใจเลยให้ข้อมูลคาดเคลื่อน

ทั้งคันน่าจะมีแค่สองคนคือผู้ชายหนึ่งเป็นชาวนอเวย์และผู้หญิงหนึ่งก็คือคนที่

ติดอยู่ในรถแล้วพอขึ้นมาเธอก็เสียชีวิต
วันนี้ครับคุณแซคนัทวินครับนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป
ตรงนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมดูนะฮะ
นี่คือช่วงกลางวันเดี๋ยวขึ้นเทียบภาพกลางวันกลางคืนก็ได้ครับ
ถนนเส้นทางนี้เป็นทางตรงเลาะคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วชาวบ้านเขาบอกเลยนะครับว่าแม้จะเป็นถนนเส้นตรงนะคุณนักข่าว

และความเร็วก็กำหนดไว้ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช้ความเร็วได้จำกัดแต่เชื่อไหมเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยและถี่มากเลย
มีรถขับมาจมต่อมลงไปในคู่เมืองไม่เจ็บก็ตายเพราะน้ำตรงนี้ลึกมาก
หลายคนแล้วหลายเคสแล้วเราไปได้ภาพอีกมุมหนึ่งฮะ
นาทีที่เก๋งคันที่เสียหลักไปชนต้นไม้
ภาพนี้ฮะในวงกลมสีแดงให้เห็นชัด ๆเห็นไหมไฟวาบมาเนี่ยเนี่ยแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ย
เห็นแล้ว แล้วน้ำมันโอ้โหแตกกระจายเลยอะ ค่ะ
นาทีรถเก๋งคันนี้เสียหลักชนต้นไม้ที่อยู่ริมคูเมืองเชียงใหม่ฮะ
หักหนึ่งต้นแล้วก็จมลงไปในคู่เมือง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนักประดาน้ำก็พากันมาช่วยเหลือ
ไปเจอยายสมบูรณ์ครับชาวบ้านแถวนั้น
ยายบอกว่ายายตกใจเลยนะได้ยินเสียงดังมากเลย
ตอนแรกนึกว่ารถชนแถวหน้าบ้าน มีรถเคยมาชนหน้าบ้านแล้วสองครั้งไง
ยายก็คิดว่าคงจะเป็นแบบครั้งก่อนละมั้ง
พอออกไปดูถึงรู้ว่าอ้าวไม่ใช่แล้วรอบนี้รถตกน้ำครับ
แล้วสิ่งที่ยายเห็นคือยายบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ฝรั่งที่เป็นผู้ชายเขาขึ้นมายืนบนหลังคารถ
ซึ่งเห็นวินาทีรถกำลังจะค่อยจมลงไปในน้ำ
ฝรั่งเนี่ยเอาตัวออกมาแล้วขึ้นไปยืนอยู่บนหลังคารถ
พร้อมกับมีอาการเหมือนกับคนมึนเมาแล้วตะโกน
โวยวายอยู่บนหลังคารถ ยายบอกแบบนี้นะฮะ
แล้วก็พูดด้วยเหมือนกับว่าทำไมไม่ช่วยเพื่อนไอเนี่ย
เพื่อนไออยู่ในรถเนี่ย เอาแล้วยูยูล่ะ
ยายก็เลยงงไงเจ้าหน้าที่มาถึงก็ทำเต็มที่
เต็มความสามารถแล้วนะครับ ลองฟังคุณยายเพิ่มเติมครับ
ฝรั่งที่ขับมานะ ก็ตะโกนตะโวกโวยวายบอกว่าช่วยช่วยเขาอะ เขาบอกว่ามีคนอยู่ในน้ำ
อีก แล้วพวกกู้ภัยพวกรถโรงพยาบาลมาไว โอ้ไวมากเลย ชมมา

ป๊บเดียวตำรวจมาเดี๋ยวก็ได้กู้ภัยมา กู้ภัยมานักประดาน้ำ
มาอะไรนะฮะ โอ้บ่อยบ้านนี่นะ อุบัติเหตุตรงนี้เกิดบ่อย
รถซ่อมสองครั้งสามครั้งละมัน

ว่าเหมือนใจทางตรงนี่ก็ว่านี่โดน
เสาไฟฟ้านี่นะตอนแรกมีโน่นนะคะ

นี่ฮะสิ่งที่คุณยายเล่าให้ฟังทางคดีเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่บอกว่าแจ้งข้อหากับฝรั่งนอเวย์คนนั้นน่ะ
ที่รอดตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ
ส่วนที่ว่าเขาเมาหรือเปล่าเห็นออกมาโวยวายและพูดจาแบบนั้นเนี่ย
ตำรวจยืนยัน ให้เขาเป่าแอลกอฮอล์แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอผลตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งก็แล้วกัน

ในขณะที่ผู้ตายตอนนี้กำลังประสานญาติติดต่อเพื่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
เสียใจด้วยนะครับต้องระมัดระวังนะฮะ